ยังจำกันได้สัปดาห์ที่แล้วเราเพิ่งจะเล่าข่าวนี้ไปเอง
สำหรับกรณีที่มีเด็กหญิงคนหนึ่งถูกสุนัขของเพื่อนบ้านกัดจนเสียชีวิต

คราวนี้ที่นครราชศรีมาก็มีเด็กผู้หญิงวัยสี่ขวบอีกคนนึงถูกสุนัขของเพื่อนบ้านหนึ่งตัวกัดอีก
คราวนี้เนี่ยแม้จะไม่ถึงชีวิตแต่ว่าน้องเนี่ยหูขาดเลยนะคะ

หมามากัดเข้าหูเข้าหน้า

แต่ประเด็นที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้คือ
ครอบครัวของน้องที่ถูกหมากัดกับครอบครัวเจ้าของหมา
เกือบจะวางมวยกันแล้วคือเป็นจังหวะผู้สื่อข่าวเราอะ
ลงพื้นที่จะไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอดี
ไปเจอเอาเข้ากับช็อตนี้พอดี
เนี่ย ให้เขาเปิด นั่นแหละแล้วเจ้าก็ไปไหน ไม่ได้ด่า มันไม่ได้ไปทำมันไม่ได้ทำงานตัดหญ้าโทรศัพท์ให้ตาทองไปคนเอามาคนเข้ามัน มันพูดอะไรมาพูดเนี่ยมันพูดทำไม มันเอาหูน่ะยื่นให้กูยายเหลียว เออเจ้ามันมาก่อนไปโทษ
แล้วก็ญาติของน้องที่ถูกสุนัขกัดก็คือน้องบีบี

น้องบีบีก็ไม่พอใจโกรธแค้นเจ็บใจมากที่นางมนต์เนี่ยปล่อยให้หมามากัดหลานตัวเอง
นางมนต์เองก็ไม่พอใจเหมือนกันที่ญาติของน้องบีบีมากล่าวหาบอกว่าไม่รับผิดชอบ
ไม่ไปดูแลถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบอะไรเลยก็เกือบจะวางมวยกันแบบเนี้ย
เพื่อนบ้านต้องมาห้ามปรามนะคะ ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปดู
บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นร้านซื้อขายของเก่าค่ะซึ่ง เจ้าหมาที่ไปกัดน้องบีบีเนี่ย
คือเจ้าตู่เป็นหมาพันธ์ไทยหลังอ่านเพศผู้
อายุประมาณเจ็ดเดือนถูกล่ามโซ่นอนอยู่ที่พื้นเนี่ยค่ะ
สภาพเจ้าตูบมันก็ดูเสื่องเสื่องทีมข่าวเราเข้าไปคือจะไปดูว่าเจ้าตูบเนี่ย
มันดูดุร้ายขนาดไหนเขาบอกว่ามันก็ยอมให้รูปนะ
ท่าทีเนี่ยไม่ได้ดูดุร้ายอะไร นางมนต์สว่างกุลเจ้าของของเจ้าตูบเล่าให้ฟังนะคะ
อันนี้ฝั่งเจ้าของเล่านะบอกว่า เหตุการณ์เริ่มขึ้นช่วงเที่ยงวันเกิดเหตุค่ะ
น้องบีบีเนี่ยเข้ามาเล่นในบ้านจากนั้นก็เดินออกไปจากบ้านพร้อมกับถือของเล่นไปด้วย
ทีนี้พอเดินออกไปได้ประมาณสักสามเมตรแต่ยังอยู่ในพื้นที่บ้านนะคะ
ยังไม่พ้นประตูบ้านน้องบีบีทำของเล่นตกพื้น
น้องก็ก้มเก็บก้มเก็บเป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าตูบที่อยู่ใกล้ใกล้เนี่ย
กระโจนเข้าใส่เลยคือหมามันมีลักษณะเหมือนหวงของหวงพื้นที่ภายในบ้าน
ก็กระโจนใส่น้องบีบีกัดไปที่บริเวณหัวแล้วก็หูซ้ายของน้อง
กัดแล้วก็สะบัดไปมาด้วย น้องบีบีเนี่ยส่งเสียงกรีดร้องดังมากนะคะ
นางมนต์ได้ยินอยู่คือนั่งทำธุระอยู่หลังบ้านได้ยินเสียงกรีดร้องก็รีบวิ่งออกมาดูแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือ
เธอบอกว่าเธอเอามือเธอนี่แหละง้างปากเจ้าตูบออกจากหัวน้องบีบีเลย
แต่จังหวะนั้นน่ะภาพที่เธอเห็นก็คือหูซ้ายของน้องบีบีเนี่ยมันร่วงอยู่ที่พื้นแล้ว
ตัวเธอเองเธอบอกช็อกเหมือนกันคือไม่ได้คาดคิดว่าจะเห็นภาพนี้ก็ช็อกมาก
ก็รีบตะโกนส่งเสียงร้องเลยบอกว่าทำยังไงดีหมากัดหูน้องบีบีขาด
ยายทวดน้องบีบีเนี่ยได้ยินเสียงก็รีบวิ่งมาแล้วก็ให้ตาทวดมาอุ้มน้องบีบีไปโรงพยาบาล
ทีนี้นางมนต์เองก็ยอมรับบอกว่าจังหวะที่เห็นว่าหูของน้องบีบีขาดตกลงมาที่พื้นเนี่ย
ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะมือไม้สั่นสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย
พอยายทวดของน้องบีบีหรือว่านางจำปีมาเนี่ยนางจำปีเองก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็รีบไปตามสามี
ซึ่งเป็นตาทวดมาอุ้มน้องไปโรงพยาบาลจากนั้นลูกสะพ้ายของนางมนต์เนี่ย
ก็รีบนำชิ้นส่วนหูน้องบีบีไปให้ที่โรงพยาบาล นางมนยอมรับนะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอะ
และคนในครอบครัวเสียใจมากนะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
แต่การที่ครอบครัวน้องบีบีมาบอกว่าครอบครัวเธอไม่แสดงความรับผิดชอบไม่มาดูดำดูดีไม่ใยดีอะไรทั้งสิ้น
เป็นเพื่อนบ้านกันแท้ไม่เคยมาเยี่ยมสักครั้งเธอบอกไม่จริงเธอแสดงความรับผิดชอบแล้ว
เพราะลูกสะพ้ายกับหลานนี่แหละที่เป็นคนเอาชิ้นส่วนหูเนี่ยแช่น้ำแข็งแล้วไปส่งให้ที่โรงพยาบาล
สามีเธอเองก็ไปถามถ่ายอาการแต่กลับถูกด่าทอกลับมา
ถามว่าตัวเธอทำไมถึงไม่ไปเยี่ยมเธอบอกยังทำใจไม่ได้
แล้วก็ยังเห็นว่าอีกฝ่ายเนี่ยยังโมโหกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่
ตอนนี้เธอบอกเธอนอนไม่หลับเลยความดันก็ขึ้น
ส่วนเจ้าตูบเองตอนนี้ก็ล่ามโซ่ไว้ตลอด
แล้วก็คิดอยู่ว่าจะเอาตะกร่อมาคอบปากด้วย

แต่จริงแล้วปกติเธอบอกว่าเจ้าตูบเนี่ยมันไม่ดุนะ

แล้วเหตุผลที่เจ้าตูบเนี่ยมันกัดน้องบีบีเนี่ยเพราะอะไรครับผม

ของเล่นเด็กหน่อยมันห่วงของอยู่ในบ้าน
ทุกอย่างจะห้ามจับบอกว่าเด็กหน่อยอยู่นี่

แล้วก่อนหน้านี้ที่น้องบีบีมาเล่นในบ้านเรา

เขายำปุ๊บประตูบ้านใช่ไหมเขายำโอ้ยก็ห้องกันว่าที่นั่นถูกปะจ้าแค่นั้น

คือคือเล่าเห็นภาพอะ
ใช่คือเล่าทุกช็อตได้เป๊ะ
คือลักษณะที่เล่าดูแล้วก็ยังตกใจอยู่
เขาก็บอกเองเหมือนกันว่าตกใจสิไม่เคยเห็นหมากัดคน
แล้วหูร่วงคาตาแบบนั้น
ทีนี้เธอก็บอกว่านายทองสว่างกุลสามีเนี่ย
ไปดูไปดูถามถ่ายอาการน้องใช่ไหมคะ

ที่ครอบครัวน้องบีบีมาบอกว่าไม่รับผิดชอบ
เพราะว่าตัวเขาเนี่ยฝั่งเขาเองก็เอาชิ้นส่วนหูไปให้ที่โรงพยาบาล
แล้วก็พยายามที่จะไปสอบถามอาการด้วย

หมาเขาเนี่ยเที่ยวออกไปกับชาวบ้านคนนั้นคนนี้ตามที่ต่าง

ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องท้าสาบานกันเกิดขึ้น
ก็เลยถามในทองว่าตกลงเรื่องนี้เรื่องจริงหรือเปล่า

ออกข่าวไปน่ะมันไม่พี่ความจริงอย่าไปพูด อ้าวเขาว่าคนนั้นว่าไปกัดตรงนั้นไปกัดตรงนี้เห็นหมดทุกอย่าง ยังไงคุณพี่
สิ่งเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงมันมาสมเสียชื่อเสียงผมหมด

จนถึงโรงพยาบาลอำเภอวังน้ำเขียว
ผมก็ไปยืนอยู่จับน้องบีบีอยู่ที่โรงพยาบาลผมก็ยืนจับ

ขอให้พูดความจริงใส่กันท่านไม่เชื่อก็แค่
สาบานแค่นั้นแหละผมพูดแค่นี้แหละ แล้วทางฝั่งนู้นเขาว่ายังไงคุณพี่ ไม่รู้เหมือนกันเขายังไม่ได้ตอบมา
นี่อะไรนี่ขอให้มันผมผมเอาชีวิตเดิมพันเลยอะมาผมพูดความ
เลยเอาความจริงใส่กันเลยเอาแค่นี้แหละ คือฝ่ายเจ้าของหมาเขาก็
บอกว่าเขารับผิดชอบเขาไม่ได้ไม่รับผิดชอบถามถ่ายอาการก็ไป
เอาหูไปให้ล่าหมาด้วยแต่การที่ไปบอกว่าเขาไม่รับผิดชอบ
บอกว่าหมาเขาเที่ยวไปกัดคนอื่นเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงอยากให้
พูดความจริงมากกว่า เขาก็เลยท้าว่าเอามามาพูดความจริงกันดีกว่า
นะคะ ส่วนทางด้านของยายทวดของน้องบีบี นางจำปีทุมจังหรีด อืม
ก็บอกกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะว่าตอนนี้อาการของน้องบีบี
คุณหมอบอกว่าต้องดูอาการแบบวันต่อวันนะคะว่าแผลที่หูซ้ายจะติดเชื้อ
หรือเปล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็วันศุกร์อะค่ะช่วงจังหวะที่เกิด
เหตุเนี่ยคุณยายทวดบอกว่ากำลังขุดกระชายอยู่หลังบ้าน จู่ๆได้ยิน
เสียงหมาของเพื่อนบ้านเห่ากระโชกแบบเห่าดังเลยอะค่ะทีแรกก็นึกว่าหมากัด
ผู้ใหญ่หรือกัดเด็กนึกในใจนะ ก็นึกไปนึกมาอ้าวเป็นเหลนของเธอ ค่ะ
หรือเปล่าก็เลยรีบวิ่งไปดูพอเดินไปถึงได้ยินเสียงน้องบีบีเนี่ย
ร้องกรี๊ดเสียงดังเลยนะคะแต่ไม่ได้ยินเสียงคนร้องห้ามนะ อืม
ไปถึงหน้าบ้านเจ้าของหมาก็เห็นน้องบีบีเนื้อตัวสั่นเลือดออก
เจ้าของหมาใช้มือปิดหูของเหรนเอาไว้ก็คือน้องบีบีแล้วประคองตัว
น้องบีบีคือก็ยังอยู่ในอาการตกใจ แล้วก็บอกว่าจะทำยังไงดี ค่ะ
หมากัดหูเด็กขาดแล้วนี่ค่ะเจ้าของหมาพูดแบบนี้นะ อืม
ทางน้องบีบีก็ร้องบอกว่าให้คุณยายทวดมาอุ้ม
แต่ยายทวดบอกอุ้มไม่ไหวก็เลยไปตามตาทวดมาอุ้ม
พาน้องบีบีไปหาหมอครั้งแรกที่เห็นสภาพน้องบีบีโอ้โห
คุณยายทวดบอกว่าเจ็บใจมากนี่ถ้ายายทวดไม่เดินไปเนี่ย
น้องบีบีจะเป็นยังไง จะถูกหมากัดตายหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะไม่คิดว่าหมาจะกัดถึงขนาดนี้ค่ะหมาตัวนี้ไม่เคยกัดใครมาก่อนนะคะ
ปกติก็เห่าอย่างเดียวแต่ที่ยายทวดบอกว่าปวดใจที่สุดก็คือหลังเกิดเหตุ
เจ้าของหมาไม่เห็นมาดูอาการเลยทั้งทั้งที่เป็นเพื่อนบ้านกัน
หมาตัวที่กัดเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันดีเพราะถ้าทำอะไรลงไป
ก็กลัวว่าจะถูกดำเนินคดีข้อหาทารุณกรรมสัตว์อีกหรือเปล่า อืม
กับเจ้าของหมาก็ยังโกรธยังแค้นมาก
ไม่เห็นมาถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบเลยทั้งทั้งที่ไม่เคยจะคิดเรียกร้อง
ค่าเสียหายอะไรฟังเสียงคุณยายทวดของน้องบีบีนะคะ
อันอันยายนี่ก็เออว่าหลานอยู่ก็ทวดแล้วก็เลย
ไปขุดกระชายหลังบ้านลูกสาวคนใหญ่ กำลังขุดกระชายอยู่
จักว่าหลานหน่อยมาตอนไหนก็ไม่เห็นก็ก็เฮาขุดกระชายอยู่ทางล่างเนาะลูกเนาะ
ก็ไม่เห็นก็ยังว่าแหละทีนี้ก็เสียงหมาเนี่ยมันก็โชคอย่างเดียว
เอ๊ะไอ้ใจก็นึกขุดกระชายดาก็นึกหมามันกัดผู้ใด
คนคือบ่มีไรเนี่ยว่าสิมันกัดคนใหญ่หรือเด็กน้อย
เออทีนี้อักก็มานึกอีกลูก นึกแทง เฮ้อมาหลานกูมานี่
ก็มานึกอย่างนี้ไงลูก พุทธช้าได้ตัวเดียวเข็นเลย
ยายก้าวได้สามก้าวที่นี่เสียงหลานน้อยห้องกิ๊กกิ๊กทั้งหมาทั้งเสียงเล็กน้อยห้อง
แต่เสียงคนไงว่ามีไรหมาจักคนเลยลูกเอ้ย ใครไล่หมาเลย ไม่มี
ที่นี่ก็ย้ายคืนมาถึงหน้าบ้านอันหมาไหมล่ะ แต่เห็นแต่ของหมาน่ะ
จับแขนหลานน่ะจูงอยู่ไอ้หลานกะสั้นทดทดกะมือหนึ่งกะกำหู
จังไหนหูลูกเขาขาดหมดแล้วหมามันกัดหูลูกเขาขาดหมดแล้ว
ทวดอุ้มบ่ได้ รออยู่นี่แหละ เดี๋ยวทวดไปนำพอทวดมาอุ้ม
ยายก็วางทียายก็เลยเดินไปก็ไปเอิ้นทวดเข้ามาเอาหลาน
ตอนแรกที่ยายไปเห็นสภาพหลานของตัวเองตอนนั้น
ไม่อยากพูดเลย

มานอกตั้งนั้นแหละลูกเลยไม่อยากเห็นไม่อยากพูดไม่อยากนึกเห็นอันนี้
ไม่อยากนึกเห็นลูกเอ้ยมันเห็นแล้วมันบาดหัวใจเหลือเกิน
มันคิดสภาพแล้วนะลูก ถ้ายายบ่คืนมา หลานยายกี่ตายมันเป็น
คิดแค่นี้คิดแค่นี้ ยายสั่นสั่นหัวใจยายล้มไปแล้ว

ถึงใจพอดีแล้วตอนนั้น
เจ้าของหมานี่เขา เล่าให้เราฟังว่ายังไงบ้างยายาย
ไม่เล่าเลยลูกหลานน้อยเป็นจริงได้ก่อน
แค่โรงพยาบาลจากบ้านเองก็มาโรงพยาบาลวังน้ำเขียวก็ไม่ไกลนะ
ก็ไม่เห็นมาเบิ้งหลานหน่อย

เป็นชั่วโมงที่หมอเห็ดหูแห่ให้หลานหน่อย
ลูกกับไพ่ก็ก็หลานสาวมันเอาหู หูมาให้เป็นชั่วโมงนะเอาเอาหูมาให้
เอาหูมาให้เออหูเด็กหน่อย

บ่แท้ใจกระปุกหน่อยๆเอามาให้ลูก
ที่นี่ทั้งนี้ก็กลัวได้หูกลับไปหมอ
หมอเพื่อนก็บอกให้ไปซื้อน้ำแข็งมา
เดี๋ยวนี้หัวใจยายนะ แค้นมากแค้นตะโขงหมามาก
ถ้าฆ่าได้ไม่ติดคุกยายฆ่า
เลยไม่จงแอ้นมาก

เป็นปานี่ควรมาถามว่าเออหลานหน่อยเป็นยังไงเนี่ยยาย เป็นยังไง
เนี่ยบอกถึงบอกมาเบิ้งได้กลับไปถามข่าวในบ้าน

ก็ก็สองคนก็เล่าสองเรื่องนะคะ ค่ะ เจ้าของหมาก็บอกว่าช่วยแล้ว ไปเยี่ยมแล้วด้วย แต่โดนด่ากลับมา

ก็แค่แผลติดเชื้อค่ะแต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของจิตใจ
คือน้องบีบีเนี่ยหวาดกลัวอยู่มากได้ยินคำว่าหมา
ได้ยินคำว่าสุนัขไม่ได้เลยนะคะได้ยินปุ๊บร้องไห้จ้าทันที
คุณแม่บอกเลยว่าใครจะมาเยี่ยมนะอย่าพูดถึงหมาแม้แต่คำเดียว
พูดถึงอะไรที่เกี่ยวกับหมาไม่ได้เลยค่ะแล้วก็คุณหมอบอกว่ายังไม่อยากให้กลับบ้าน
ขอดูอาการให้รู้สึกว่าปลอดภัยแน่นอนจนกว่าจะหายดีก่อนแล้วค่อยยอมกลับบ้าน
ทางคดีความนะคะญาติก็ไปแจ้งความที่สพวังน้ำเขียวไว้แล้ว
วันพรุ่งนี้ตำรวจก็จะเรียกตัวญาติคนอื่นไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
ส่วนคู่กรณีที่เป็นเจ้าของหมาเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าก็ยังไม่ได้มีใครเดินทางมาเยี่ยมน้องบีบีที่โรงพยาบาล
ก็อย่างที่ฝั่งครอบครัวฝั่งญาติน้องบีบีบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะเรียกร้องค่าเสียหายอะไรหรอก
เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าอีกฝ่ายน่ะไม่ได้มีเงินมากมายอาชีพก็เก็บของเก่าขาย
มันเป็นเรื่องของจิตใจที่ว่าโดนขนาดนี้แล้วเนี่ย มา เยี่ยมสัก หน่อยไหมควรจะ มารับผิด ชอบ
มาดูแลหน่อยถามถ่ายหน่อย อืม เออแต่ฝ่ายนั้นเขาบอกเขาก็มา
แต่ก็เนี่ยค่ะไม่อยากจะให้เกิดขึ้นอีกมันติดติดกันเลยนะหมากัดเด็กอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เด็กวัยเท่านี้เนี่ยสามสี่ขวบเหมือนกันเลย